ก่อนเพิ่งเล่าไปเองขโมยในมขอ
ที่บอกว่าไปขโมยล้อรถของทางคุณหมอ

คุณผู้ชมโอ้ยเรื่องนี้เดือดร้อนกันไปหมดจริงค่ะ

แต่เดี๋ยวไปดูซิว่าหน้าตาคนร้ายเป็นยังไง
ให้ดูเหตุการณ์ตอนที่หลังจากก่อเหตุขโมยล้อของคุณหมอ

วอนให้เอามาคืนเถอะแล้วก็ถ่ายคลิปไว้นะฮะ
เตือนภัยครับมขอโดนขโมยล้อรถ
นี่มันมาขโมยตรงในมหาลัยเลยผู้เสียหาย
แจ้งตำรวจแล้วตำรวจบอกว่าทำอะไรนะ โอ๊ยกล้ามาก

เกิดที่มขหมอก็เลยต้องขอให้จับกลุ่มพวกนี้ให้ได้เร็ว
ใช่ขอให้เจอตัวขอให้ตามจับกลุ่มตัวได้
และแน่นอนค่ะจับได้แล้ว
ตำรวจที่สพเมืองขอนแก่นเนี่ยนะคะ

เพราะว่าวันก่อนอันนี้ที่ไปก่อเหตุคือสิบเจ็ดกุมภาใช่ไหม

อันนี้จับกลุ่มตัวได้แล้วค่ะคุณผู้ชม
เช้าวันนี้เอามาแถลงนะฮะแล้วก็เอาล้อแม็กของคุณหมอเนี่ยมาคืนหน่อย
อืมแล้วเวลาที่เขาตอนที่สอบปากคำนะ
เขาฉวยโอกาสจังหวะแบบเที่ยงคืนไม่มีใครเห็นไม่มีใครผ่านไปผ่านมา
แล้วก็มาขโมยอีกอย่างหนึ่งแถวนั้นมันเป็นพื้นที่แบบป่าหน่อยค่ะ
มันก็ง่ายต่อการขโมยแหละไม่ค่อยมีคนเห็น
ทีนี้ที่จับได้เพราะอะไรรู้ไหม
เมื่อคืนนี้ตัวนายวีรพงศ์คนนี้เข้ามาก่อเหตุอีกรอบนึง
ไอ้รอบนี้ได้ไปอีกคุณได้ไปอีกสองล้อ
ตำรวจตามไปตะคุบตัวได้ที่บ้านพักเลยค่ะ
แล้วก็เจอของกลางที่ขโมยไปก่อนหน้าด้วยไง
ล้ออันนั้นเจออุปกรณ์ช่างอะไรเสร็จสับหมดเลย
แล้วเนี่ยตอนเค้นสอบนะยังบอกกับตำรวจว่าไงรู้ไหม
ผมทำมาแค่ห้าครั้งเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แค่นะพี่ มันไม่แค่นะตั้งห้าครั้งนะ
เคยทำสถิตินะคุณวันหนึ่งขโมยห้าคันรวดเลย

คือเอาความรู้นี้ไปใช้ความรู้ทางช่างดีกว่า
ซ่อมรถซ่อมล้อดีกว่านะคะ

เรื่องลักทรัพย์รับของโจรอ๋อ
ที่ตัวนายวีรพงศ์เขาเอาล้อไปขายให้ใคร
ถ้ารับซื้อไปคนนั้นมีความผิดด้วยนะคะ
หมอมขอได้ล้อคืนแล้วนะครับ